จริงคอนเซ็ปต์มันเวอร์มากแต่ปรากฏว่าฝนตกมันก็เลยพังมาก
เสิร์ตสนุกจริงคุณผู้ชมแล้วก็คนเยอะมากเป็นหลายแสน
แต่ปรากฏว่าฝนฟ้าไม่เป็นใจกรมอุตุก็บอกแล้วนะคะ
ตกมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ดินเฉอะแฉะคุณผู้ชม
รถติดลงติดลมด้วยรถติดหนักมากติดแบบในประวัติศาสตร์ชาติโลก
คุณผู้ชมเป็นไรอันนี้ดิฉันถ่ายเองเลย ส่วนตัวอีกแล้วคุณแจ๊กกะลีน
ส่วนตัวค่ะดิฉันไม่ไหวจริงแต่คอนเสิร์ตสนุกปาเต้นะคะ
ซึ่งก็เป็นโรคหัวใจเพิ่งผ่าอะไรนะรักษามา

ใช่ด่าได้แต่อย่าแรงเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะคะ
ไปฟังปาเต็ดพูดถึงเรื่องมันพังมากด้วยแล้วก็เรื่องอาการหัวใจ
ซึ่งเพิ่งผ่าตัดมาเนี่ยจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ดินฟ้าอากาศทำให้หลายอย่างที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผน
ก็กราบขอโทษแทนทีมงานทุกคนไว้ก่อนเลย
คือคือเราพยายามเต็มที่แล้วมันมีเรื่องที่เราป้องกันได้
มีเรื่องที่เราวางแผนตระเตรียมได้
แล้วก็มันมีเรื่องที่เรา ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อันนี้ก็ยอมรับนะฮะ
แต่ อย่างไรก็ตามเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็เป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งก็เป็นโรคที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะฮะ
เราก็ต้องทานยาที่คุณหมอให้มาไปตลอดชีวิตแต่
เดียวกันเราก็ต้องปรับปรุงการใช้ชีวิตนะฮะ
อย่างทุกวันนี้ก็จะทานอาหารแบบระมัดระวังมากขึ้น
เริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจัง
พูดถึงบิ๊กเมาเทนค่ะก็มีข่าวใหญ่ครึกโครมแล้วก็เป็นกำลังใจพี่หนุ่มกะลาค่ะ
มีตำรวจจะไปตามจับนี่ในคอนเสิร์ตนางก็โพสต์
คดีลิขสิทธิ์หรือฆ่าคนตายที่ผ่านมายอมรับตั้งแต่นาทีแรกที่รู้ว่าละเมิดนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วมันเสียสติ
คือมันมีคนคอมเมนต์ด้วยนะแบบที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าว
เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่เลิกร้องเพลงยาม
ร้องแล้วอันนี้มันคดีเก่าคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบอะค่ะ
แต่ว่าเขาก็ทำมันเสียสมาธิเป็นกำลังใจพี่หนุ่มด้วยละกันนะคะ